คุณผู้ชมคะในเพจเรารักแปดริ้วได้นำคลิปคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ค่ะ
คนในพื้นที่ที่แปดริ้วที่ฉะเชิงเซาเขากังวลใจครับ
เดี๋ยวนี้มันมีข่าวลักษณะแบบนี้บ่อยอืม
คนที่ลักษณะเหมือนอัลวาดคลุ้มคลั่งเมาไม่รู้เรื่อง
เดินไปมาอยู่ในพื้นที่สาธารณะค่ะ
คลิปนี้เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงคล้ายคนเมายา
ก็เดินแกว่งแขนไปมาเดินไปเดินมา
คนเขากังวลใจคนนี้นี่ค่ะ
มือนึงถือเหมือนแก้วน้ำนะคะใส่อยู่ในถุงพลาสติก
แล้วก็เดินแบบไม่สนใจรถเลยกวัดแกว่งแขนไปมา
คล้ายกับคนเมาก็เลยไม่รู้ว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
คืออะไรเมาหรือเปล่าหรือว่าป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
เพราะเขาก็กลัวอันตรายนะคะคนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็กลัว
ก็เลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้เพื่อเตือน
แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ

ขนาดคนขับรถมายังแบบยึกยักจะยังไงดี
ไม่รู้คนจะเดินไปชนรถหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอะ
นี่นะคะวันนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ประสานฝ่ายปกครองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาไปตรวจสอบนะคะ
นี่ค่ะนี่คือซอยลิเก มีห้องแถวเลขที่สองสองเก้าซอยรุ่งเรืองตำบลหน้าเมือง
เป็นห้องพักของผู้ชายในคลิปค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงห้องพักเลยนะคะพยายามเคาะประตูหน้าห้อง
แต่ไม่มีใครยอมเปิดประตูให้ค่ะ
ให้เข้าห้องผมไหมล่ะ
ปอ เฮ้ย
เอามาคุยกันหน่อย กันอยู่เนี่ยหลังบ้านเราควรจะหนีออก
เพื่อนข้างห้องก็เลยพาเจ้าหน้าที่เดินผ่านไป
ไปประตูหลังห้องเพื่อเคาะเรียกอีกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ
เจ้าที่เขย่าประตูแล้วกรอนหลุด เลยเปิดได้แบบนี้ค่ะ โอ้โห
เพราะกรอนมันหลุด ไม่ได้ไม่อยู่นะ โอ้โหมืดเชียวข้างใน
อยู่นะ อยู่ค่ะ อยู่แต่เงียบไม่ยอมเปิดประตูอะ อยู่นะฮะ ครับ
นายโอปอโนรีนุอายุยี่สิบเอ็ดปีชาวจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ครับเดี๋ยวดูสภาพที่อยู่ในห้องอ่า
ถอดเสื้อใส่กางเกงตัวเดียวนอนอยู่แบบนี้นอนนิ่งอยู่แบบนี้
ครับเจ้าหน้าที่พยายามจะคุยด้วยอืม
ไม่พูดอะไรเลย ไม่คุยไม่พูดไม่อะไร ไม่คุยเลยเหรอ
นิ่งเงียบอยู่แบบนั้นค่ะ ใช่นอนแบบนอนลืมตา แต่ก็ไม่ได้หลับนะ
เขาเรียกตั้งนานก็ไม่เปิดเข้าไปคุยด้วยก็ไม่คุย
เจ้าหน้าที่เลยขอค้นนะคะ มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดอยู่ในถังขยะ
แต่ไม่มียาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็เลยโทรศัพท์หา
นางสาวคณิตถาพาณิชเจริญอายุสี่สิบแปดปีคือแม่ของนายโอปอลคนนี้ค่ะ
ครับ บอกว่าแม่เกลี้ยกล่อมหน่อยคุยกับลูกชาย
สุดท้ายเนี่ยนะคะยอมนะคะยอมลุกขึ้นมานี่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ที่สพเมืองฉะเชิงเศร้าเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องนำตัวไปบำบัดละค่ะ
มนตรีหันกล้าอายุหกสิบสองปีที่อยู่ข้างห้อง
เล่าให้ฟังว่าสงสารมากเลยสงสารแม่ของนายโอปอล์ครับ
แม่เนี่ยนะโอ้โห นายโอปอล เดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านตอนกลางคืนอยู่บ่อย
คนแถวนั้นเขาก็หวาดระแวงคนเป็นแม่เนี่ย
ก็ไม่ได้เข้าห้องพยายามจะเข้าห้องไปดูลูกลูกก็ล็อกห้องแม่ก็เข้าไม่ได้
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นำตัวไปบำบัดรักษาตั้งแต่แรก
ก็เมายานอนอยู่ในห้องตกกลางคืนก็เดินไปเดินมา
บางทีกลางวันก็ออกไปเดินแบบนี้ตามที่เห็นในคลิปอะค่ะ
สุดท้ายนะคะยังดีที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเอาไว้
แล้วก็นำไปตรวจหาสารเสพติดหลังจากนั้นก็ต้องบำบัดนะคะ
เพราะว่าเพิ่งมีข่าวอุดรธานีคนคลุ้มคลั่งขี่รถจักรยานยนต์ไปไล่แทงเนี่ย

อย่าไปคิดว่าโอ้โหคนจะกลัวมากเกินไปหวาดวิตก
ไม่ใช่หรอกฮะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยคนเจ็บคนตายมาเยอะแล้ว